ได้เวลาแล้วที่เราเนี่ยเตรียมที่จะไปแจกโชคกันต่อ
และนี่คือรอยยิ้มของผู้โชคดี
เพราะคาราบาลแดงอยากให้พี่น้องชาวไทยยิ้มได้

รีบส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดง

แล้วมาลุ้นโชคไปกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง ต่อกันเลย

แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ชอบด้วย

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ว่าแต่วันนี้วันอะไรนะ

ไม่ได้หายหมายถึงว่าวันอะไรอย่างนั้น

วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาเฮ้ยพี่อำจะลาบวชเหรอคะ
มิถุนาขอลาไปบวชไม่ใช่สิ
ไม่ใช่เพลงลาบวชของพ่อวัยพฤษ
วันที่แล้ววันนี้วันวันนี้วันดี เออ ดีใช่ไหม ดีดียังไงอะ
ดีสิงั้นวันนี้ที่ว่าเป็นวันดีมันใกล้แล้ว ใกล้
ใกล้ที่จะแจกล้านที่สองกันแล้วนะครับ
กฎาคมนี้แจกล้านที่สองนะคะและแน่นอนว่าทุกวันเป็นวันที่ดี
เพราะว่ายังคงแจกอย่างต่อเนื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวคลิก
หนึ่ง สอง ห้า แจกทุกวันเลย หนึ่งร้อยคัน โอ้ยถ้าพูดถึงวันเวลาดีๆแบบนี้
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีค่ะว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่
ถ้าอยากจะรู้ไปลุ้นโชคกันเลย

เยอะมาก เชื่อไหมถ้า

เป็นสายฝนที่โปรยปลายลงมา
แต่มันเป็นสายฝนที่เป็นฝา
คันโซคูณสองและฝาคาราบาล

ใครจะได้ ใครจะได้ผู้โชคดีจะได้มอเตอร์ไซ

ท่านต่อไปคือใคร คือใครได้แล้ว โอ้ย ใกล้แล้ว ได้แล้ว คุณชวริตมาตราชขอแสดงความยินดีด้วยครับ เย้ ยินดีกับผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณเป็นหนึ่งในหลายล้านจริงที่โชคดี
จับจริงแจกจริงส่งจริงแล้วก็ได้จริงจ้า
อย่าลืมนะคะส่งมาได้เลยตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะ
งี้ละกันก่อนที่จะไปฟังกติกาผมขอพูดอะไรสั้นสักคำได้ไหม

ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพให้ตัวเองด้วยนะครับ

ไหนคุณบอกพูดคำเดียวคำเดียวคือคำสั้น
อยากฟังคำสั้นๆที่มันมีความหมายมากกว่านั้นมีไหม อืม มี กติกา กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที